ตำรวจตั้งใจจะออกหมายจับใครหรือเปล่า
มันมีกระแสข่าวออกมาเยอะแยะมากมายว่า
ตำรวจเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะออกหมายจับ

อย่างที่ล่าสุดมีพยานยอมเปิดปากบอกว่า

เรื่องนี้เนี่ยก็ให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วเรียบร้อยนะคะ

เคยลั่นวาจาเอาไว้ผ่านทาง

หลังจากที่ไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกับหมอปลามานะคะ

เขาก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่
ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ผลทางใดทางหนึ่ง

พ่อแม่ก็ยังรออย่างมีความหวังแหละ
ว่าจะมีการออกหมายจับและจับตัวคนร้ายได้

เป็นผู้ที่มีคนสงสารแล้วก็เห็นใจกันทั่วประเทศ

ได้รับกำลังใจความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง

หลังจากไปเที่ยวพักผ่อนไปทำบุญ

ก็มีประชาชนเดินทางมาเยี่ยมที่บ้านเหมือนเคยนะคะ

เพื่อปรึกษาทนายความหาแนวทางรับมือ

จริงแล้วไม่ได้ไปหาทนายหรอก

แล้วก็รู้ว่าลุงพลไปไหนทำอะไรก็เท่านั้นเอง

ตอนที่ไปเที่ยวที่

เกิดสมมุติตำรวจเขาออกหมายจับจริงล่ะ

คิดเห็นยังไงกังวลหรือเปล่า

ก็มันเป็นไปตามกระบวนการที่เขา
จะต้องเก็บหลักฐานอะไรไปเทียบเคียงก็

ก็ต้องต่อสู้ครับต้องต่อสู้เรื่องทุกอย่าง

คนที่เคยกล่าวหาเราเนี่ยเราจะทำยังไงครับ

หลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่มีนะ
มันมันจริงมากขนาดไหน

เราก็ต้องให้ความยุติธรรมทุกคนนะครับ

ก็ต้องดูว่าเพราะว่า

ถ้าไม่งั้นคนอื่นเขาก็ต้องมาทำอะไรเรา

ทีมข่าวก็ถามลุงพลเพิ่มเติมนะคะว่า
ตอนนี้ลุงพลเนื้อหอมมากเลยนะ

ซึ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความถนัด

ลุงพลวางแผนจะรับโอกาสอะไรพวกนี้ไหม

ลุงพลจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม

ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องราวนี้ได้หรือเปล่า มิวสิกวิดีโอของศิลปินท่านหนึ่ง ศิลปินท่านหนึ่งก็ ก็ราคาก็เหมือนกับคุณอุ๊บพูดนั่นแหละครับค่าค่าตอบแทนค่าอะไรต่างๆ
ก็มีงานพรีเวดดิ้งงานเดินแบบอะไรพวกนี้เราก็ต้องดูว่าความเหมาะสมเราสามารถทำได้ไหม ต่อไปถ้ามีงานติดต่อเข้ามาอีกครับ ก็ช่วงนี้ก็ ทาง ลุงกับป้าก็ไม่ได้ทำงานอะไรก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ยังต้อง

ถ้าไม่กระทบกับคดีแล้วก็

ก็ต้องดูดูได้ว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่า
ครับ เราแบบจะเข้าไปแบบเต็มตัวเลยไหมครับ

ก็คงไม่ครับเพราะว่าสิ่งที่ผมตั้งใจ

มันคลี่คลายมาแล้วก็อยากจะทำตาม

ก็คือการบวชอุทิศส่วนกุศลให้น้อง

เพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงมากมาย
ครับแล้วก็ทำในสิ่งที่

ถ้าเกิดว่ามีงานที่มันนอกเหนือจาก

มันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร

ข้อมูลล่าสุดที่เรารู้ก็คือมีพยานบอกว่า
เจอชายแปลกหน้าสองคนในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป

ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมแล้วนะคะ

ซึ่งวันนี้เนี่ยพยานยอมเปิดเผยข้อมูล
กับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่า

เห็นชายรูปร่างสันทัศน์ใส่เสื้อแขนยาวมีลาย

กางเกงยีนขายาวสวมหมวกโม่งสีเลือดหมู

เห็นผู้ชายคนเดิมขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาอีก
แต่คราวนี้มีผู้ชายอีกคนที่ตัวเล็กกว่าซ้อนท้ายมาด้วย
แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยที่ไปทะลุบ้านน้องชมพู่ได้
ไปสิบนาทีก็กลับออกมา

ส่วนคนรูปร่างใหญ่เป็นคนซ้อนท้าย
ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงนั่งตรงกลางด้วยค่ะ

จำได้แค่ว่าเด็กเนี่ยใส่เสื้อคอกระเช้าสีขาว

เออคงมีคนมารับเด็กในซอยไปแหละ
เพราะว่าในซอยก็มีเด็กรุ่นราว

หรือนี่จะเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า
แม่ก็คิดว่าคนในซอยนั้นเขาก็พาหลานเขาไปซื้อขนม
เขาไม่ร้องไห้เขาก็จับธรรมดา
ครับ เด็กใส่เสื้ออะไรกางเกงอะไรรองเท้าเป็นยังไงครับแม่
รองเท้าก็ไม่ได้มองแรงก็สีฟ้าฟ้านะ
แต่ไปถามแม่ชมพู่ว่าปลายเท้าเขาจะโผล่
แล้วตอนนั้นเรานึกได้
คือเด็กที่นั่งมอเตอร์ไซค์ในปลายเท้า

กางเกงสีเขียวลายการ์ตูนหรือว่าสีน้ำเงินนี่แหละ

เสื้อแค่นี้เห็นจักรเลเลย

ลุกลี้ลุกลนเนี่ยเป็นคนขี่หรือคนซ้อนครับ

ตัว ตัวที่เห็นตอนเช้าไง

ตัวเล็กนิ่งเฉยธรรมดานี่แหละ
เราได้คุยกับชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ในซอย

บอกว่าเด็กที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นนั่งรถไปกับชายใส่หมวกโม่งเนี่ย

แม้ว่าหลานของเขาจะอายุสามขวบเท่ากับน้องชมพู่แต่ว่าผิวขาว
แล้วก็ใส่รองเท้าแตะไม่เหมือนกับของน้องชมพู่ด้วย
เพราะส่วนปลายนิ้วเท้าเนี่ยมันมีที่กั้นอยู่ถ้าเป็นรองเท้าของหลาน

อีกอย่างหนึ่งก็คือเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
หลานไม่ได้อยู่บ้านแต่อยู่ที่สกลนคร
ไปตั้งแต่สิบพฤษภาคมแล้วกลับมาก็คือช่วงเที่ยงสิบเอ็ดพฤษภาคม
ซึ่งเป็นช่วงที่น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปแล้ว
เหมือนดังไหม
ดังแล้วมีดังหิง
นั้นแหละเสียงแว่งแว่งแว่งไป อืมประมาณ
บ้านแรกคือบ้านกกตูมเนี่ยมีอยู่สามร้านแต่มีสองร้านที่ไม่มีหมวกโม่งขายมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเพราะว่าหมด
แล้วไม่ได้รับมาขายใหม่นะครับอีกร้านหนึ่งมีหมวกนะฮะแบบหมวกไอ้โม่งอย่างเงี้ยนะครับ
แต่เป็นลวดลายแล้วก็ไม่มีสีเลือดหมูเหมือนที่พยานบอกเห็นคนร้ายใส่สีลักษณะแบบนี้
ที่บ้านมะนาวมีร้านขายหมวกโม่งอยู่สองร้านร้านแรกขายหมวกโม่งแบบมีลวดลาย
อีกร้านหนึ่งมีหมวกสีเลือดหมูขายเจ้าของร้านบอกว่าเรื่องข้อมูลนี้ไม่ทราบนะครับ
เพราะเพิ่งจะมาดูแลร้านแทนลูกชาย ก็ไม่รู้ว่าช่วงเดือนพฤษภาคมมีใครมาซื้อหรือไม่ซื้ออย่างไรนะครับ
ขณะที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับกวนบุญนะครับมีร้านขายหมวกโม่งอยู่หนึ่งร้าน
แต่เป็นลักษณะแบบมีลายนะ บ้านขัวสูงไม่มีหมวกไอ้โม่งขายนะครับ
ข้อมูลเหล่านี้เชื่อว่าตำรวจคงไปขยายผลหรือว่าสืบสวนสอบสวนขยายผลแล้วนะครับ
ที่ไม่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ก็เพราะว่าตำรวจบอกว่ามันมีเหตุผลหลายอย่าง ค่ะ
บางเรื่องเนี่ยได้ข้อมูลมาแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยเปิดเผยไม่ได้
มันก็เป็นความลับในการไล่สืบสวนสอบสวนอยู่แต่ตอนนี้มันก็ร้อยสองวันแหละใช่ไหม

เราก็ยังตามตำรวจให้อยู่เหมือนกันนะคะมีความคืบหน้าไทยรัฐทีวีรายงานแน่นอนค่ะ